การใช้กะลาขูดหนังควายเป็นวิธีการหนึ่งในการดูแลเรื่องความสะอาดผิวของควาย
และยังเป็นการช่วยนวดตัวควายให้คลายหายเมื่อย
อีกทั้งยังช่วยให้ควายหายคันผิวได้อีกด้วย
โดยสมัยก่อนนั้นคนเลี้ยงควายก็จะนำกะลามาผ่าครึ่ง
และทำให้กะลามีลักษณะขอบเป็นแบบฟันปลาที่มีความหยักตลอดขอบของกะลา
เวลาจะใช้งานก็จะคว่ำกะลาแล้วใช้ส่วนที่มีความหยักขัดถูผิวหรือหนังควายให้ทั่วตลอดทั้งตัว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน